เห็นคุณลุงเขามีอาชีพแบบนี้เป็นอาชีพเสริมแล้ว
แล้วก็นึกถึงกิจกรรมดีของน้องนักเรียน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะคะ
ที่นี่เขาสอนทั้งวิชาการแล้วก็สอนวิชาชีพกันด้วย

ที่สามารถสอนให้น้องเขาไปประกอบอาชีพได้จริง
โตไปเป็นผู้ใหญ่ก็จะได้สามารถดูแลตัวเอง

ติดตามได้จากคุณสุพัตราศรีปัชชิมค่ะ
บ่อซีเมนเหล่านี้คือบ้านของไส้เดือน
ที่น้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน
จังหวัดบุรีรำช่วยกันดูแล
เป็นหนึ่งในกิจกรรมวิชาการอาชีพ
นายธีรพัฒน์เสาโสดนักเรียนชั้นมสามบอกว่า
ทุกสัปดาห์ที่เรียนวิชานี้เขามีความสุขมาก
ได้มาดูแลเก็บมูลไส้เดือนไปทำปุ๋ยจำหน่ายสร้างรายได้
และช่วยกันดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยผักผลไม้

เช่นเดียวกับเด็กชายกริตเมฆลักษพลวงนักเรียนชั้นหมอสองบอกว่า
การเรียนวิชาอาชีพทำให้พวกเขาสามารถนำไปปรับใช้ที่บ้านได้
ที่สำคัญยังได้นำมูลไส้เดือนจากโครงการ
แนะนำให้พ่อแม่ใช้เพื่อทดแทนปุ๋ยเคมี
ทำให้ผักงามและดีต่อสุขภาพด้วย
ได้ครับเพื่อช่วยในการเอาไปเพาะปลูก
เองก็ได้ เป็นอาชีพก็ได้ครับ ก็ชอบครับ จ้ะน้องชอบไหมเวลามาเรียน
จากมูลไส้เดือนของศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บรรจุถุงขายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท
เป็นที่นิยมของชาวบ้านและหน่วยงานราชการ
นำไปใช้ในแปลงเกษตร
จำรัฐวัยไทยสงศ์ครูผู้ดูแลโครงการบอกว่า
กิจกรรมการเลี้ยงไส้เดือนทำให้เด็กมีความรับผิดชอบในหน้าที่มากขึ้น
ส่วนรายได้จากการขายหมุนไส้เดือนจะเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ
และส่วนหนึ่งมอบเป็นทุนให้กับนักเรียนที่จบการศึกษา
ทั้งนี้ครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก
รู้สึกขอบคุณนายกัมพลวัชรพล
ที่ท่านได้วางรากฐานการศึกษาให้กับเด็กๆในถิ่นธุรกันดาร
ท่านกัมพลถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง
ที่เสียสละเรื่องการศึกษานี่มากที่สุด
เป็นคนหนึ่งให้ความรู้
คือตามโซโลแกนของท่านคือท่านเป็นคนมีความรู้น้อย
อยากกระจายที่ท่านขาดไปให้ ถึงเด็ก
ได้อย่างทั่วถึงโครงการของท่านนี่
เป็นโครงการที่เกิดประโยชน์ส่วนรวมโลก
จึงให้การยกย่องและให้รางวัลของคนบุคคลที่เด่นของโลกนะครับ
ปัจจุบันมีชาวบ้านหน่วยงานราชการ

ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก อย่างต่อเนื่อง
โดยกิจกรรมนี้ยังมุ่งสอนให้เด็กประกอบอาชีพ
เป็นทั้งคนดีคนเก่ง
สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้

อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน